ต่อกันที่นักกีฬาไทยนะคะในการแข่งขันเรือ
ทำผลงานได้ดีเมื่อวานนี้คว้าได้ถึงสามเหรียญทองเลยค่ะ

ยุทธการชยเดชจตุพรทิมทอง
แล้วก็รัตนาเจตชูอำภัยค่ะ

นอกจากนี้ก็ยังคว้าได้อีกสี่เหรียญเงิน

โดยสมาคมกีฬาเรือพายก็เปิดเผย
ว่าเริ่มใช้นโยบายพัฒนากีฬาควบคู่กับการท่องเที่ยว
โดยร่วมมือกับจังหวัดนครนายก
จัดการแข่งขันแคนนูชิงแชมป์เอเชีย

เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วม

และก็ทำและก็ได้ทำกิจกรรมท่องเที่ยวไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ครับจังหวัดนครนายกก็มีเสน่ห์
ในเรื่องของลำน้ำที่มีเกาะแก่งนะครับ

ที่จริงก่อแก่งเนี่ยมันสามารถแสวงประโยชน์ด้วยกันได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันกีฬาก็คือกี

จังหวัดเขาก็มีการจัดการแข่งขัน

เพราะฉะนั้นสมาคมกีฬาเรือพายก็เล็งเห็นว่า
ทั้งกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะครับ
ก็เลยมีโอกาสที่จะจัดพร้อมกัน
เพื่อให้มวลนักกีฬาหรือว่ามวลนักท่องเที่ยว
เข้ามามาเที่ยวด้วยแล้วก็มาดูกีฬาด้วย
โดยในวันนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขันวันสุดท้าย
ของศึกแข่งนูสลาลมชิงแชมป์เอเชียในปีนี้แล้วค่ะ